ยังไม่รู้เรื่องเลยยังงงๆอยู่ ไม่เกี่ยวเลย เข้าตัวผมตั้งแต่หกโมงผมยังไม่ได้เจอทนายผมเลยครับ
คือก่อนหน้านี้เนี่ยเป็นข่าวไปแล้วกรณีที่ประสบอุบัติเหตุพร้อมกับเสียชูวงและปรากฏว่าเหตุการณ์ครั้งนั้นปีห้า
ที่สมุทรประการเสียชูวงเนี่ยเสียชีวิตแต่มีการสืบเรื่อยไปเรื่อยมาจนกระทั่ง
อุบัติเหตุเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องของอุบัติเหตุทั่วไปมันเป็นเหตุฆาตกรรมนะคะ
ทีนี้จากจุดตั้งต้นของเรื่องอุบัติเหตุกลายเป็นเรื่องเป็นราวแยกเป็นสองคดี
ก็คือคดีโอนหุ้นที่ผิดปกติเพราะหุ้นของเสียชูวงเนี่ยถูกโอนไปยัง
ผู้หญิงคนสนิทของพันธุ์ตำรวจโทบัญญินเนี่ยสองคนมูลค่าหุ้นคือสามร้อยล้านบาท
อีกคดีหนึ่งจากอุบัติเหตุกลายเป็นคดีฆาตกรรมอำพรางคุณผู้ชมสองคดีนี้ค่ะ
หลังจากนั้นพอเป็นคดีเสร็จปุ๊บมันเข้าสู่กระบวนการยุติธรรม
คดีโอนหุ้นจะมีการตัดสินวันที่ ยี่สิบ มีนาคมนี้ ซึ่งชื่อของพันตำรวจโทบัญญิน
กับพวกเนี่ยตกเป็นจำเลยก็เลยกลายเป็นที่มาวันนี้ค่ะ
ของเมื่อวานนี้อุ้มพี่ชายของผู้พิพากษาซึ่งคดีหุ้นเนี่ยจะมีการตัดสินในวันที่ยี่สิบ
เขาบอกว่าอาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องหรือไม่อย่างไรอ่าเดี๋ยวเล่าให้ฟังลำดับให้ฟังนะคะ
เอาเมื่อวานนี้ก่อนเมื่อวานนี้ค่ะตำรวจกองปราบไปจับกลุ่มพันธุ์ตำรวจโทบัญญินตั้งพากร
อดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์แล้วก็เป็นอดีตสสนครสวรรค์หลายสมัยนะคะ
ไปจับกลุ่มที่บ้านพักที่จังหวัดนครสวรรค์พร้อมกับพวกอีกสามคน
ในพื้นที่หมู่สี่ตำบลนครสวรรค์ตกอำเภอเมืองนครสวรรค์
หลังไปพบหลักฐานว่า พันตำรวจโทบัญญินตั้งพากรเนี่ย
อาจจะไปผัวพันคดีฆาตกรรมพี่ชายผู้พิพากษา
ซึ่งผู้พิพากษาอาวุโสคนนี้เป็นผู้พิพากษา ที่จะเป็นคนตัดสินคดี
ในวันที่ยี่สิบมีนาคมนี้และเป็นเจ้าของสำนวนคดี
คือระหว่างควบคุมตัวเนี่ยนะคะ พันตำรวจโทบัญญินก็พยายามบอกตลอดว่า
ก็งงอยู่นะกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมั่นใจในความบริสุทธิ์
นี่เป็นภาพบรรยากาศตอนที่ ตำรวจกองปราบนำตัวพันตำรวจโทบัญญิน
จากบ้านพักที่นครสวรรค์มาที่กองปราบสักประมาณบ่ายสามนะเอาไปดูบรรยากาศช่วงนี้กันหน่อยค่ะ ยังไม่รู้เรื่องเลยยังงงๆอยู่ คือเราเชื่อว่าเราไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง ไม่ ไม่เกี่ยวเลย พี่บัญญินได้ข่าวไหมคะ ผมยังผมยังงงๆอยู่เรื่องอะไร จะจบแล้วครับ คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะเมื่อวานนี้เรา
ก็ไปพูดคุยกับเลขาธิการสำนักงานศาลรัฐศาลยุติธรรมนะคะคุณสราวุธเบญจกุลบอกว่าเหตุการณ์

เนื่องมาจากมีคนร้ายเนี่ยไปอุ้มนายวีรชัยสกุลตประเสริฐอายุหกสิบเจ็ดปีซึ่งเป็นพี่ชายของคุณพนิดาสกุลตประเสริฐเป็นผู้พิพาก
และเป็นเจ้าของสำนวนคดีโอนหุ้น

เป็นหุ้นของคุณชูวงแทร่ตั้งนะคะ
เพื่อให้ยกฟ้องคดีที่พันธุ์ตำรวจโทบัญญินตกเป็นจำเลย
ในความผิดฐานปลอมและใช้เอกสารปลอม
จากกรณีการโอนหุ้นของคุณชูวงร่วมสามร้อยล้านบาท
คืออย่างที่บอกไปคดีนี้สารนัดฟังคำพิพากษาวันที่ ยี่สิบ มีนาคมที่จะถึงนี้
ย้อนกลับไปวันที่สี่กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเวลาสักประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีค่ะคุณผู้ชม
กล้องวงจรปิดเนี่ยสามารถจับภาพคนร้ายสักประมาณ สามถึงสี่ คน
ไปร่วมกันลักพาตัวพี่ชายของคุณพนิดาสกุลตประเสริฐ
ซึ่งเป็นผู้พิพากษาอาวุโสในสารอาญากรุงเทพใต้
และเป็นเจ้าของสำนวนคดีโอนหุ้นของเสียชูวง
เอาตัวคุณวีรชัยเนี่ยขึ้นรถไป จากหน้าศาลอาญากรุงเทพใต้
กลุ่มคนร้ายค่ะหลังจากนั้นก็โทรศัพท์มาข่มขู่น้องสาวของผู้เสียชีวิต
และใช้ถ้อยคำหยาบคายขอให้ยกฟ้องในคดีโอนหุ้น
เสียชูวงมิฉะนั้นแล้วตัวประกันจะไม่ปลอดภัย
น้องสาวผู้เสียชีวิตก็เลยตัดสินใจไปแจ้งความกับตำรวจ
แต่ทีนี้ระหว่างที่ไปแจ้งความกับตำรวจ
ปรากฏว่าปลายสายคนร้ายโทรเข้ามาพอดี
ลักษณะคือข่มขู่แล้วขอให้ยกฟ้องในคดีโอนหุ้น
จังหวะนั้นก็มีการบันทึกเทปสนทนาไว้ระหว่างที่มีการสนทนา
จนกระทั่งวันที่ยี่สิบสองกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
ตำรวจก็เลยขอสารอนุมัติออกหมายจับคนร้ายทั้งหมดหกคนด้วยกัน
หลังจากที่ตำรวจสอบปากคำเสร็จปุ๊บ
เมื่อวานนี้ค่ะก็มีการแจ้งข้อกล่าวหากับพันธุ์ตำรวจโทบัญญิน
เบื้องต้นคือสองข้อหาด้วยกันคือ
ร่วมฆ่าผู้อื่นโดยไตรตรองไว้ก่อน
และร่วมกันเรียกฆ่าไทยเป็นเหตุให้ผู้อื่นเสียชีวิต
เจ้าตัวค่ะคุณผู้ชมยังคงปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา
ยืนยันว่าไม่มีส่วนรู้เห็นไม่รู้จักกับผู้ตาย

แล้วก็คาดว่าวันนี้จะนำตัวพันธุ์ตำรวจโทบัญญิน

ค่ะย้ำว่าการเข้าไปจับกลุ่มพันตำรวจโทบัญญินที่บ้านพักที่จังหวัดนครสวรรค์ช่วงเมื่อวานนี้นะคะ

ก็คือน่าจะไปมีส่วนเกี่ยวข้องกับการอุ้มฆ่าพี่ชายของ
ผู้พิพากษาที่จะตัดสินคดีโอนหุ้นในวันที่ ยี่สิบ มีนาคมเนี่ยนะคะ
หลังจากนั้นค่ะตำรวจคือได้ข้อมูล
และเป็นข้อมูลสำคัญจากกล้องวงจรปิดก่อนนะ
ก็คือกลุ่มคนร้ายที่ไปอุ้มพี่ชายของผู้พิพากษา

ติดตามพฤติกรรมติดตามไปเรื่อย
ก็เลยไปพบว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับพันธุ์ตำรวจโทบัญญิน
นี่แหละก็คือที่มาการจับกลุ่มของคดีนี้ทั้งหมด
แต่การสืบสวนสอบสวนล่าสุด
ยังมีข้อมูลที่ยังไม่ตรงกันอยู่สำหรับทีมอุ้มฆ่า

กลุ่มแรกบอกว่าศพของพี่ชายผู้พิพากษา

แต่อีกกลุ่มนึงบอกว่าไม่ได้เผาหั่นเลย
อันนี้ตำรวจบอกว่าจะต้องสะสางเรื่องนี้ก่อนเนี่ยนะคะ
และสูงสุดของขออนุญาตเรียกคำว่ากรมตำรวจแล้วกันนะคะ

มาติดตามคดีด้วยตัวเอง
แล้วมากับพลตำรวจเอกสุวัสดิ์แจ้งยอดสุขรองพบตร.
เดินทางมาติดตามความคืบหน้าคดีเลยนะคะ
ศูนย์ฝึกอบรมตำรวจภูทรภาคหก
พลตำรวจเอกสุวัสดิ์ซึ่งเป็นรองผบตรระบุนะคะ
หลังจากเข้าไปประชุมกับทีมสืบสวนสอบสวนเรียบร้อย

บอกว่ายังมีการสอบปากคำพยานปากสำคัญอยู่ตอนนี้
แต่จากข้อมูลการสอบปากคำผู้ต้องหา
ซึ่งเป็นกลุ่มอุ้มฆ่ามีกันสามคน
พบว่าตัวผู้ต้องหาสองคนให้การรับสารภาพ
แต่ยังขัดแย้งเรื่องพฤติการในการอำพรางศพพี่ชายผู้พิพากษา
หนึ่งคนบอกว่าหลังจากมีการฆ่าจนเสียชีวิตแล้ว
ผู้ต้องหาหั่นศพเลยแยกชิ้นส่วนเป็นสามส่วน
แยกใส่ถุงดำชิ้นส่วนละถุง รวมสามถุง
เพื่อให้ง่ายต่อการอำพรางแล้วก็เอาไปโยนทิ้งแม่น้ำเจ้าพระยา
ส่วนอีกหนึ่งคนค่ะบอกว่าเอาไปเผาที่สถานที่แห่งหนึ่ง

แต่ว่าตำรวจให้น้ำหนักไปที่ผู้ต้องหาที่ให้การว่า
นำไปหั่นมากที่สุดเพราะมีพยานหลักฐานที่สอดคล้องกันหลายอย่างนะคะ

จากการสืบสวนมาโดยตลอดเนี่ยมันก็ดูแล้วเป็นเรื่องของการ
เอาตัวไปเพื่อเรียกค่าไถ่ นะครับแล้วก็เป็นที่มาของการขอออกหมายจับ
ตอนนี้ก็อยู่ระหว่างการสืบสวนจับกลุ่มนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยเราก็จับไปได้แล้วจำนวนหนึ่ง
นะครับก็อย่างที่เป็นข่าวกันก็มี อดีต นักการเมืองที่ที่มีชื่อตามนั้นนะครับ
ข้อหาที่เราตั้งเนี่ยตามที่หมายจับก็คือ ร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อน
นะครับแล้วก็ร่วมกันเรียกค่าไถ่ เป็นเหตุให้ผู้นั้นถึงแก่ความตาย
ซึ่งก็โทษสูงสุดคือประหารชีวิต
ทีนี้พอข้อมูลมันออกมาไม่ตรงกันค่ะ
ทีมของพบตรก็ต้องลงพื้นที่ทุกจุดเลยนะคะ
จุดแรกไปดูจากคำบอกจากคำอ้างของผู้ต้องหาที่จับได้
เขาบอกว่ามันเป็นจุดเผาร่างของนายเวียรชัย
เขาบอกอยู่ในอำเภอตาคลีอันนี้ทีมพบตรก็ไป
อีกจุดหนึ่งก็ไปเช่นเดียวกันบอกว่าเป็นจุดทิ้งศพที่บริเวณริมแม่น้ำเจ้าพระยา
ในตำบลกลางแดดอำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์
โดยจุดนี้นะคะเป็นจุดบอกว่าเป็นจุดที่ทิ้งอวัยวะที่เผาไหม้ไม่หมด
และหลังจากนั้นเดินทางไปอีกหนึ่งจุดค่ะ
บอกว่าเป็นจุดที่ทิ้งของกลางก็คือทิ้งศพอีกหนึ่งจุด
โดยทุกจุดตำรวจนำตัวผู้ต้องหาไปคนเดียวนะคะ
ทีมนี้เขามีสามแต่เอาตัวไปคนเดียวทราบชื่อเบื้องต้นว่าชื่อรง
คาดว่าน่าจะเป็นหนึ่งในมือฆ่ามาชี้จุดประกอบคำให้การด้วยค่ะ
อย่างไรก็ตามนะคะข้อหาเบื้องต้นร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยไตรตรองไว้ก่อน
ร่วมกันเรียกค่าไถ่เป็นเหตุให้ผู้อื่นเสียชีวิตมีโทษสูงสุดประหารชีวิตค่ะคดีนี้
คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะคะคุณผู้ชมตั้งต้นมาตั้งแต่ปี สองพันห้า
อย่างที่บอกไปตอนแรกมันดูเหมือนว่าเป็นคดีอุบัติเหตุธรรมดา
เพราะว่าพันธุ์ตำรวจโทบัญญินตั้งพากรเป็นคนขับรถไปพร้อมกับเสียชูวง
ชนเข้ากับต้นไม้แล้วเหตุการณ์ครั้งนั้นทำให้เสียชูวงเสียชีวิต
แต่พี่สาวของเสียชูวงเนี่ยคือก็ไม่เชื่อไงว่ามันจะเป็นเหตุการณ์อุบัติเหตุปกติ
ทีนี้สืบไปสืบมาค่ะที่สุดแล้วคดีจากคดีตั้งต้นอุบัติเหตุ
ก็แยกเป็นสองคดีหนึ่งคดีโอนหุ้นแบบผิดปกติของเสียชูวง
เป็นเรื่องของคดีที่ลักษณะคือฆาตกรรมอำพลาง
คดีนี้นะคะพันธุ์ตำรวจโทบัญญินตั้งพากร
ตกเป็นจำเลยเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นแล้วสรุปตอนนี้
พันธุ์ตำรวจโทบัญญินตั้งพากรตกเป็นผู้ต้องหาในสามคดีหลัก
คดีเกิดขึ้นตั้งแต่ปีห้าแปดคือคดีโอนหุ้นแล้วก็คดีฆาตกรรมอำพรางเสียชูวง
คดีล่าสุดเกิดขึ้นคือสี่กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาคือ
ฆ่าโดยไตรตรองไว้ก่อนไปเกี่ยวข้องกับการอุ้มฆ่าพี่ชายผู้พิพากษา
ซึ่งผู้พิพากษาท่านนี้เป็นเจ้าของสำนวนคดีในคดีโอนหุ้น
ที่จะมีการพิพากษาในศาลชั้นต้น ยี่สิบ มีนาคมนี้นะคะ
เรื่องราวที่เกิดขึ้นแน่นอนนะคะว่าผู้หลักผู้หลักผู้ใหญ่ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
นำโดยพลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดาก็ต้องเข้ามารับผิดชอบ
เพราะถือว่าเป็นคดีที่สังคมให้ความสนใจ
ทีนี้อีกหนึ่งคนค่ะคุณผู้ชมเมื่อวานนี้
ไปรอพันธุ์ตำรวจโทบัญญินที่กองปราบนะคะ
คือหลังจากที่ตอนเช้าเนี่ยตำรวจกองปราบ
แล้วก็ผู้หลักผู้ใหญ่ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
บุกจับพันธุ์ตำรวจโทบัญญินที่บ้านพักที่นครสวรรค์เสร็จปุ๊บ
นำตัวขึ้นเครื่องมาที่กองปราบสักประมาณบ่ายสองบ่ายสาม
มาสอบปากคำใช้เวลาก็เป็นชั่วโมงนะคะ
ตอนแรกลูกสาวของพันตำรวจโทบัญญินเนี่ย

ตอนนั้นตำรวจยังไม่ให้เจอแต่ว่าสุดท้ายแล้ว
สักประมาณสี่โมงเย็นค่ะก็ได้เจอนะคะ
นี่ค่ะลูกสาวของคุณบัญญินนะคะ
ก็คือนางสาวบุษยาตั้งพากรหรือว่าน้องเบลค่ะ
บอกว่าหลังจากที่ไปพบคุณพ่อแล้วก็รู้สึกดีใจนะคะ
แต่ก็เชื่อว่าคุณพ่อไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับคดีที่เกิดขึ้น
ก็คือคดีอุ้มฆ่าพี่ชายผู้พิพากษา
น้องเบลยืนยันว่าคุณพ่อน่าจะโดนกลั่นแกล้ง
เพราะว่าที่ผ่านมาทางครอบครัวถูกเล่นงานมาโดยตลอด
แล้วก็ไม่เชื่อว่าพ่อจะฆ่าพี่ชายของผู้พิพากษา
เพราะก็ไม่ได้ส่งผลกับคดีที่จะมีการตัดสินในคดีโอนหุ้นของเสียชูวง
วันที่ ยี่สิบ มีนาคมที่จะถึงนี้
เชื่อว่าคุณพ่อถูกกันแกล้งจากคู่กรณีในเรื่องของคดีความ
ส่วนตัวมองว่าถ้าพ่อก่อเหตุจริงเนี่ย
คงไม่ไปอุ้มตัวพี่ชายของผู้พิพากษาด้วยตัวเอง
นึกออกไหมคะฟังเสียงคุณเบลหน่อยค่ะ
คดีของเสียชูวงคนที่เป็นขัดแย้งกับคุณพ่อก็ต้องเป็นครอบครัวเขาถูกไหมคะ
แล้วหนูว่าครอบครัวนี้เขาใช้เงินใช้สื่อปั่นไปเรื่อยค่ะ
เขาพูดโกหกหนูรู้เขาพูดโกหกหนูพูดอะไรไม่ได้
ร้องไห้หน้ากล้องแอคติ้งเสมือนเลยแต่แบบมันไม่ใช่ความจริงอะค่ะพี่
กรณีนั้นตกไปเอาอะไรผิดไม่ได้กรณีนี้ตกไปเอาอะไรผิดไม่ได้
วันนี้ก็เลยมีกรณีพี่ชายตายอีกแล้ว แล้วก็บอกว่าเป็นมือปืนคุณพ่อ
ทอดมาหาคุณพ่อหนูว่าพ่อหนูเขาไม่ได้โง่ขนาดนั้นนะคะ
ที่ มันจะ เข้าใจไหมคะคือมือปืน หนูก็รู้จัก
ไม่มีใครเขาซักทอดถึงนายที่เป็นคนดีอย่างนี้หรอกค่ะ
พี่ไม่รู้จักพ่อหนูคือพี่อย่าคิดว่าพ่อหนูเป็นคนเลวก่อนที่จะรู้จักนะคะ
คือเขาน่าสงสารตอนนี้
คุณผู้ชมเดี๋ยวต้องติดตามกันต่อนะคะคือตอนนี้เนี่ย
สิ่งที่จะเป็นหลักฐานมัดตัวแล้วก็
ถือว่าเป็นหลักฐานชิ้นสำคัญเลยนะคะก็คือ
ศพของพี่ชายของผู้พิพากษาเพราะแม้ว่าจะถูกกล่าวอ้างว่าถูกอุ้มฆ่าถูกเผาถูกหันศพอะไรไปแล้ว
โยนทิ้งแม่น้ำไปแล้วเนี่ยตอนนี้ก็ยังไม่เจอชิ้นส่วนของศพนะคะ
เพราะฉะนั้นแล้วเดี๋ยววันนี้ตามกันต่อค่ะเพราะว่าเก้าโมงเช้านะคะ
เจ้าหน้าที่บอกว่าเดี๋ยวจะนำชุดประดาน้ำตำรวจน้ำไปงมที่ผู้ต้องหาซัดทอดว่าจุดที่เป็นจุดทิ้งศพสองจุดก็คือแม่น้ำเจ้าพระยากับแม่น้ำแม่ปิงเนี่ยนะคะ
ส่วนเรื่องราวที่เกิดขึ้นก็ต้องยอมรับว่าก่อนหน้านี้ไม่ได้เป็นข่าว
เพราะพบตรบอกว่าก็ต้องทำงานในทางลับก็ได้รับแจ้งเหตุตั้งแต่สี่กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
ก็มีการรวบรวมพยานหลักฐานจนนำไปสู่การออกหมายจับทีนี้ตั้งคำถามว่าเอ๊ะอะไรที่เป็นตัวมัดพันตำรวจโทบัญญิน
มีรายงานข่าวบอกว่ากล้องวงจรปิดเนี่ยสามารถจับภาพได้อย่างชัดเจนเลยนะคะว่าพันตำรวจโทบัญญินเนี่ยเป็นผู้ร่วมขบวนการครั้งนี้ด้วย
เรื่องราวทั้งหมด ผบตรพลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดาจะมีการแถลงข่าวคือ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์นี้